ยังต้องตามความคืบหน้าค่ะเหตุการณ์ที่คนร้ายฆาตกรรมชายชาวจีน
แล้วก็ยัดศพใส่กระเป๋าเดินทางเอาไปโยนทิ้ง
แล้วก็มีคนไปเจออยู่ที่แม่น้ำปิงที่จังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยนะคะ
ทางตำรวจได้ขออนุมัติศาลออกไหมจับผู้ต้องหาชาวจีนสี่คน
ตอนนี้เชื่อว่าหนีไปที่พม่า
กำลังอยู่ระหว่างการประสานกับทางการพม่าเพื่อนำตัวมาดำเนินคดีนะคะ
แล้วก็ยังอยู่ระหว่างการหากระเป๋าเดินทางใบอื่น
ที่คาดว่าอาจจะมีศพของเพื่อนสาวคนสนิทของผู้ตายที่เราเจอศพแรกอะค่ะ
คาดว่าอาจจะถูกฆ่าถูกฆาตกรรมด้วยเพราะว่าตอนนี้ยังหาไม่เจอ
ส่วนศพที่เจอศพแรกที่ถูกยัดในกระเป๋าเดินทางที่แม่น้ำปิงที่กำแพงเพชรเนี่ยนะคะ
จะได้รู้ว่ารักษณะการก่อเหตุของผู้ก่อเหตุเนี่ยคือยังไงกันแน่
ตอนแรกเนี่ยบอกว่าคาดว่านำตัวผู้ชายคนนี้ยัดใส่กระเป๋าเดินทางทั้งที่ยังไม่ตาย
แล้วเอาไปโยนน้ำครับคือตายในน้ำแบบขาดอากาศหายใจแล้วก็ปอดมีน้ำอ่า
ล่าสุดตำรวจบอกว่าคาดว่าถูกจับกดน้ำตั้งแต่แรก
ตั้งแต่แรกเอาศพยัดใส่กระเป๋าเดินทางแล้วก็เอามาทิ้งน้ำ
แต่ก็ต้องตรวจพิสูจน์อย่างละเอียดนะคะเพื่อหาสาเหตุการตายที่แท้จริงนะคะ
ศพนี้คือศพของนายหวางจุนค่ะเป็นชายชาวจีนอายุสามสิบปีนะคะ
สภาพศพคือมัดมือมัดเท้ายัดใส่กระเป๋าเดินทาง
แม่น้ำปิงที่สะพานลานดอกไม้จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
ทางญาติบินมาจากจีนเลยค่ะมารับศพเพื่อไปประกอบพิธีทางศาสนา
ที่วัดบ่อสามแสนชาปนกิจวันนี้นะคะและเดี๋ยวจะนำกระดูกกลับไปที่บ้านเกิด
ก็ต้องนำศพไปผ่าพิสูจน์ที่แผนกนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจก่อน
ก็เลยยังไม่สามารถชาปนกิจได้นะคะหน่วยกู้ภัยสมาคมข่าวภาพจังหวัดกำแพงเพชร
ก็นำศพออกจากโรงเย็นส่งเข้ากรุงเทพให้โรงพยาบาลตำรวจ
ตรวจสอบเพิ่มเติมเพราะว่ายังมีข้อสงสัยหลายอย่างนะคะ
กู้ภัยบอกว่าได้รับการร้องขอจากญาติผู้ตายให้ช่วยนำศพส่งไปผ่าพิสูจน์ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็กลับไปบำเพ็ญกุศลต่อเหมือนเดิมที่วัดบ่อสามแสน
โรงเย็นที่ใส่ศพยังเสียบไฟเปิดทิ้งไว้รอศพกลับมาใส่อีกรอบหนึ่งนะคะ
เหลือแต่โลงนำศพไปตรวจสอบก่อนแต่พระลูกวัดบอกว่า
เมื่อคืนที่ผ่านมามีการสวดพระอภิษฐรรมที่สาราที่ตั้งศพอะค่ะ
เสร็จกู้ภัยนำศพขึ้นรถไปกรุงเทพเดี๋ยวรอนำศพกลับมาอีกรอบ
จะเผาเมื่อไหร่เดี๋ยวรอทางเจ้าภาพนะคะ ตำรวจบอกว่า
เหตุการณ์น่าจะเป็นแบบนี้ค่ะช่วงกลางดึกยี่สิบสองกุมภาพันธ์
กลุ่มคนร้ายกับผู้ตายรวมถึงหญิงชาวจีนที่เป็นเพื่อนสาวคนสนิท
ของนายหวังจุนเนี่ยค่ะ น่าจะมีปัญหากันที่บ้านเช่าที่พัทยานะคะ
สันนิษฐานว่าในหวังจุนเนี่ยอาจจะถูกกดน้ำ
เสียชีวิตตั้งแต่กลางดึกยี่สิบสองกุมภาพันธ์แล้ว แล้วก็เอาศพยัดใส่กระเป๋า
แล้วก็ไปโยนทิ้งอีกทีหนึ่งในแม่น้ำปิงแต่ว่าทีเนี้ยค่ะ เพื่อนสาวคนสนิท
ที่ชื่อว่านางสาวซูบิงที่เป็นคนจีนเหมือนกันเนี่ยค่ะตอนนี้ยังไม่เจอนะคะ
ตำรวจคาดว่าน่าจะถูกทำร้ายร่างกายจนมีบาดแผลที่คาดว่าเป็นแบบนั้นก็เพราะว่าที่ผ้าปูที่นอนในห้องนอนของผู้ตายอะค่ะ
เหมือนกับว่าเอาไปซักเพื่อที่จะทำลายหลักฐานพวกคราบเลือดคราบอะไรต่าง
ว่าเหตุการณ์น่าจะเป็นประมาณนี้นะคะทีนี้ค่ะอย่างที่บอกว่าเหตุการณ์เนี้ยมันมีหลักฐานก็คือภาพจากกล้องวงจรปิด
เป็นรถตู้สีดำเอาผาดนะคะภาพจากกล้องวงจรปิดคือเห็นหลายจุดเลย
เจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบ รถเอาผาดสีดำคันนี้นะคะ
ในรถเนี่ยไม่มีคราบเลือดไม่มีร่องรอยอะไรเลยค่ะ
คาดว่าคนร้ายน่าจะมีเวลาในการอำพลางศพเช่นมีเวลาตั้งแต่โอ้โห
ซักผ้าปูที่นอนมีเวลาไปซื้อกระเป๋าเดินทางขนาดยี่สิบแปดนิ้วสองใบ
มีเวลาให้รถตู้เอาผาดสีดำที่เป็นรถเช่าไปรออยู่หน้าบ้านเช่าที่พัทยานานกว่าครึ่งชั่วโมง
คนร้ายมีเวลามากนะคะมีเวลาเยอะค่ะแต่ภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกภาพได้หลายจุดเลย
สำหรับรถตู้เอาผาสีดำคันนี้ที่คนร้ายใช้ก่อเหตุนะคะ
ส่วนกระเป๋าที่พยานบอกว่ามีการจอดรถแล้วก็ทิ้งเอาไว้บริเวณถนนสายเอเชีย
ช่วงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และกระเป๋าที่คาดว่ามีศพของนางสาวซูบิง
ตอนนี้ชุดสืบสวนกระจายกำลังค้นหากันอยู่นะคะแต่ยังไม่เจอ ก็ต้องคุมตัวคนขับรถตู้ที่พาผู้ต้องหา
เอากระเป๋าเดินทางไปทิ้งแต่ละจุดแต่ละจุดแต่ละจุดเนี่ยค่ะ
ก็ต้องควบคุมตัวเอาไว้ก่อน เจ้าหน้าที่บอกว่าวันนี้ยังไม่ได้หากระเป๋าเพิ่มเติมนะคะ
หากันมาห้าวันแล้วอะค่ะปูพรมค้นหาในแม่น้ำปิงสี่รอบแล้ว
ระยะทางยี่สิบกิโลใช้โดรนบินก็ยังไม่เจอ
วันนี้ก็เลยยุติการค้นหาเบื้องต้นก่อนเดี๋ยวจะมีการหาเพิ่ม
เมื่อวานนี้ตำรวจร่วมกับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่สี่ได้รับการประสานมาค่ะ
จากนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าสายลวดนายพนมแสนแปง
ได้รับการประสานมาว่านี่เจอกระเป๋าเดินทางครับ
กระเป๋าเดินทางต้องสงสัยสองใบ ที่บ่อทิ้งขยะเก่า ของอบต.
เส้นทางสายแม่สอดจังหวัดตากก็เลยสงสัยว่ามันเกี่ยวข้องกับคดีนี้ไหม
เพราะว่าคนร้ายที่ก่อเหตุนี้คือเช่ารถตู้เอาผ่าสีดำใช่ไหมคะ
ออกมาจากบ้านพักที่พัทยาจุดหมายปลายทางคือแม่สอดจังหวัดตาก
มีภาพจุดหมายปลายทางจากกล้องวงจรปิดเห็นชัดเลยแล้วดันไปเจอกระเป๋าเนี่ย
ที่แม่สอดพอดีเป็นกระเป๋าลากสีเทาเข้มหนึ่งใบ
แล้วก็สีเทาอีกหนึ่งใบถูกลื้อค้นค่ะ
เอาไว้ห่างจากถนนประมาณสักหกสิบเมตรใกล้ใกล้กันนี่มีรูปติดบัตร
เป็นรูปผู้ชายชาวจีนนี่ค่ะ แล้วก็มีบัตรเดบิต บัตรเครดิต
บัตรสิทธิ์ต่างเป็นสิบใบนะคะนี่นะคะรูปภาพนะคะ
แล้วก็มีชุดชั้นในของผู้หญิงด้วยอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะคะ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ยืนยันว่าเกี่ยวกันหรือเปล่านะคะ
กับคดีที่ไปเจอชายชาวจีนถูกยัดกระเป๋าเดินทางแล้วทิ้งอะค่ะ
จุดที่ทิ้งขยะตรงนี้เนี่ยก็ฝั่งตรงข้ามเป็นบ่อนด้วยคนจีนอยู่เยอะด้วย
คนจีนไปทำงานกันเยอะด้วยอยู่ระหว่างการขยายผลเพิ่มเติมนะคะ
ว่าตรงเนี้ยเชื่อมโยงกับคดีที่เล่าไปหรือเปล่า ครับ